เป็นงานเทศกาลหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่จังหวัดนครพนม
นั่นก็คือการปล่อยไข่พญานาค

ได้ยินปล่อย ไข่พญานาค ใช่
เราเคยเจอแต่ปล่อยเป็ดปล่อยไก่ปล่อยไข่เล็ก

ถูกต้องเลยค่ะคุณค่ะช่วงนี้ที่จังหวัดนครพนมนะคะ
เขาจัดงานประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟ หนึ่งถึงสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ
แต่ละคืนจะมีการไหลเรือไฟแบบนี้โชว์ไปนะ
ให้ประชาชนที่นั่งอยู่ริมแม่น้ำนี้ได้มาดูกัน
แต่ละคืนนี้นะคะก็จะปล่อยหนึ่งลำทั้งหมดมีสิบสองลำจากสิบสองอำเภอนั่นเอง
ค่ะ โดยประเพณีไหลเรือไฟช่วงออกพรรษาที่จังหวัดนครพนมนี้จะไม่เหมือนที่อื่นนะ และที่สำคัญเลยค่ะ ครับ อืม
ก็คือการปล่อยไข่พญานาคหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่ากระทงสายนี่แหละ
ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เขาจะปล่อยกระทงสายหรือไข่พญานาคให้ไหลไปตามลำน้ำโขงมากถึง สามพัน ถึง ห้าพัน ดวง โอ้นี่ไง
ส่วนคืนไฮไลท์วันออกพรรษาวันที่สิบนี่นะคะจะมีการปล่อยไข่พญานาคนับหมื่นดวงเลยค่ะ
เป็นหมื่น เป็นการถวายพุทธบูชา ให้แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะครับ
โดยไข่พญานาคเนี่ยทำขึ้นโดยเจ้าหน้าที่จากกองร้อยอสที่หนึ่งนครพนมค่ะ
ก็ร่วมแรงร่วมใจกันมาทำถามว่าทำจากอะไรนี่ค่ะ
ขี้เลื่อย เอามาผสมกับน้ำมันยางนาแล้วก็น้ำมันดีเซล